คุณผู้ชมเวลาที่เจอเขางอนเนี่ยคุณทำยังไง
ก็ต้องง้อไม่ง้อได้ยังไงถ้าเขางอนเราเราก็ต้องง้อ
ลาเจอเขางอนต้องทำยังไง
ก็ง้อสิเอาตัวเองเป็นอะไรบอกเขาตรงได้ไหมเออ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็บอกว่าเวลาที่เขางอนน่ะ ทำยังไง จะได้ง้อถูก
ก็บอกให้ง้อได้ทำยังไง จะง้อทำไมอะ
ก็ควายเนี่ยมันเขางอนคุณจะง้อควายเหรอคุณชนะ
อย่างนั้นคงต้องต้องดัดละมั้ง ไม่ต้องดัดแล้ว
พาไปดูนี่แหละไปดูกันค่ะควายแปลกเขางอนน่ะ
งอนไหม โอ้โหงอนเหมือนเป็นผ้าพันคอเลยครับ
มันจะหักไหมเนี่ย ไม่หักค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
น้องควายตัวนี้เขาเป็นน้องควายเซลปประจำหมู่บ้านไปแล้วนะจ

ไม่เคยเห็นขนาดนี้ค่ะ แปลกมากจริงคือ
เขาควายทั้งสองข้างของมันเนี่ยค่ะโค้งงอเข้าหากันคือม้วนเหมือนเป็นวงกลมรอบกรอบหน้าเลยอะค่ะ
เหมือนอีกนิดนึงจะม้วนรัดคอตัวเองแล้วอะคุณ คือที่สำคัญนะ
มันโยกไปมาได้อะคุณดูนะเนี่ยคุณคุณดูคุณดู
เขาโยกได้ได้อย่างนี้หรอขยับได้ค่ะไม่เหมือนกับเขาควายทั่วไป
ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาก็เลยเชื่อกันว่าเจ้าควายตัวนี้แหละ
น่าจะเป็นควายนำโชคของหมู่บ้านเลยควายตัวนี้มีชื่อว่าเจ้าตู้นะคะ
เจ้าตู้อยู่ที่บ้านเลขที่สี่สิบแปดบ้านหนองจอกตำบลเจริญศุกร์
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำ เขามันแปลกจนต้องถูกยกนิ้วว่าเป็นของดีประจำหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถี ครับ
เขาบอกแบบนี้เจ้าตู้เป็นควายเพศเมียอายุสิบหกขวบเป็นสิบหกปีเนี่ยแหละค่ะ
เป็นควายของครอบครัวนายอุทัยสินอนันต์นะคะประธานสภาอบตเจริญศุกร์
ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้คนที่มาพบเจอกันมากเลย
ทุกคนที่เห็นเนี่ยต้องขอเนี่ยเซลฟี่ต้องขอถ่ายรูปกับควายเจ้าตู้เป็นที่ระลึกกันไป
แล้วอยู่ดีๆทำไมทำไมเขาถึงงอนแบบนี้ไปฟังเจ้าของพูดถึงเจ้าตู้กันหน่อยค่ะ
เมื่อก่อนเนาะเมื่อก่อนก็เจ้าตู้ก็เป็นควายธรรมดานะครับ พอโตขึ้นมาประมาณสักสองปี
สองปีเขาก็เริ่มเริ่มขึ้นขึ้นกับเหมือนควายปกติ
แต่อยู่มา เข้าปีที่สามที่สี่ เขาก็เริ่มบิดงอลงข้างล่าง
ก็พากันสังเกตดูว่าเขาอะมันจะผิดรูปจากกลวยธรรมดา นะครับ
พอผิดรูปจากควายธรรมดามันก็ยาวมาเรื่อยๆ นะครับเขาเรียกว่า
ชาวบ้านเขาเรียกว่าเจ้าอ้อมแก้ว อ้อมแก้ว มีที่มาที่ไปยังไงเจ้า
ออมแก้วก็คงจะเป็นควายพิเศษคือ เจ้าของเขารักเขาห่วงนะครับ
เนี่ยค่ะเนี่ยคือเจ้าของเนี่ยคุณอุทัยเนี่ยค่ะเขาบอกว่า
ควายตัวนี้นะคะเป็นควายพันธุ์ไทยแท้เลยเจ้าตู้เนี่ยจะมีเขาที่แปลก
ตอนเด็กเจ้าตู้เคยป่วยแบบไม่ทราบสาเหตุด้วยนะ
แล้วก็พาไปรักษาจนกระทั่งโตมาเขาก็โค้งลงมาเองนะคะ
เจ้าตู้เป็นควายที่เชื่องนิสัยไม่ดุร้ายนะคะ
คนในครอบครัวรักเอ็นดูกันมากเลย เวลาว่างๆก็จะพาออกไปกินย่า อืม
ตามทุ่งนานะคะหยอกล้อเล่นกันแบบนี้ที่ผ่านมาเนี่ย
เคยมีคนมาขอซื้อเจ้าตู้ด้วยนะราคาสองแสนบาทนะคุณ
คดีอยู่นะ มาขอซื้อสองแสนบาทแต่ครอบครัวตัดสินใจไม่ขาย
เพราะว่ารักแล้วก็ผูกพันกับควายตัวนี้มาก
เลยก็ตั้งใจว่าจะเลี้ยงจนกว่ามันจะตายไปล่ะค่ะคุณ
แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นเจ้าตู้ตัวเป็นนะจะมาถ่ายรูป
ก็เดินทางมาได้ที่บ้านหนองจอกนะคะเขาว่ากันว่าเชื่อว่าใครที่ได้เจอได้สัมผัสกับเจ้าตู้เนี่ยจะต้องชื่นชอบ
เพราะว่าเจ้าตู้เนี่ยจนเป็นควายที่แสนรู้แล้วก็เชื่องกับคนมาก น่ารักดีคุณ ปกติเนี่ยเราเห็นควายเนี่ยเขาก็จะโค้งขึ้นข้างบนใช่ไหม เออดูมันก็น่ารักดีอีก แบบนะ ค่ะ ใช่
แต่เจ้าตู้เนี่ยเหมือนเดินก้มหน้าตลอดเวลา เพราะว่า เขา ใช่งงโค้งลงมาเนี่ยแทบจะรัดคอไว้แบบนี้ค่ะ เหมือนกระต่ายหู ตกอะค่ะ
เหมือนเจ้าตู้มีกรอบรูป ติดตัวเวลาใครจะถ่ายรูปก็มีกรอบรูปให้
มันก็มีความแปลกแล้วก็มีความน่ารักในตัวของมันนะครับ หน้าตาน่ารักเชียว
เพิ่งเคยเห็น เขา ควายเขางอน ค่ะ แปลกไหม เออถ้าเกิดว่าเขางอนจะทำยังไง
ไม่ต้องง้อเนี่ย ถ่ายรูป ถ่ายรูปด้วย นะน่ารักมากเลยอะ
เป็นเซเลปประจำตำบลนะเจอกันแบบนี้แล้วเนี่ยต้องขอเซลฟี่ด้วยหน่อยแล้วนะคะ